ถึงเรื่องของวัวเราก็ไปเจอกับวัวประหลาดมา

วัวมีสี่ขา สี่ขาปกติแต่เนี่ยไปเจอวัวหกขา
อุ้ยแปลกแล้วแหละ มาได้ไงอะ วัวหกขา ทำไมมันเยอะขนาดนั้นเอาไปดูกันหน่อยฮะ
เนี่ยซากลูกวัวประหลาดเกิดมามีถึงหกขา
ลักษณะมันเป็นยังไงเล่าให้ฟังแบบนี้
ขาของเจ้าลูกวัวตัวนี้มีหนึ่งขาที่ข้างเนี่ยมันงอกออกมา
หนึ่งขาข้างหนึ่งงอกออกมาที่บริเวณใกล้กับสองขาด้านหน้า
แล้วขาที่งอกออกมามีขาเล็กงอกซ้อนออกมาอีกด้วย
คือพอนับรวมแล้วเนี่ย ขางอกออกมาจากขา
แล้วไอ้ขาที่งอกมาก็มีงอกซ้อนมาอีก

นับรวมแล้วมีทั้งหมดหกขาตามวงกลมแดงที่เราวงเอาไว้

ไปถามเจ้าของวัวครับคุณพี่มงคลจันเพชร
เล่าให้ฟังว่าแม่วัวท้องแก่ของตัวเองเนี่ย
ปกติก็เลี้ยงตามทุ่งนาตามปกติทั่วไป
ปรากฏว่าจู่แม่วัวเกิดตกลูกตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไร
แต่พอเดินไปดูใกล้โอ้โหตกออกตกใจ
ทำไมทำไมมันมีหกขาแบบนี้แล้วเนี่ย
แต่น่าเสียดายเกิดมาได้แป๊บเดียว
ก็เสียชีวิตตายไปซะแล้วนะครับสำหรับเจ้าลูกวัวตัวนี้
แต่ยังไงซะเอาซากมาวางไว้ข่าวก็แพร่สะพัดออกไป
ชาวบ้านก็ทยอยกันมาดูบอกเลยเป็นเสียงเดียวกันว่า
เจ้าลูกวัวตัวนี้ เกิดมาเพื่อให้โชคให้ลาบแน่ เป็นไงเป็นไง
ชาวบ้านที่มาก็เลยมาพร้อมกับดอกไม้ทูบเทียน
กราบไหว้ซากลูกวัวซะอย่างนั้น
เพราะอย่างที่เชื่อว่าจะมาให้โชคนะครับ
แต่เอาล่ะยังไงซะเป็นเรื่องของความเชื่อนะครับคุณผู้ชมครับ
ติดตามกันแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
ถือว่าเป็นเรื่องประหลาดแหละแต่เอาจริงนะทุกวันนี้
วัวหกขาเจ็ดขาบางทีลูกมงลูกหมูเกิดมามีสองหน้าสองตา
มีหลายขาก็มีเหมือนกัน

ใช่ค่ะก็เป็นเรื่องที่มันไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้
บางทีก็เห็นแบบนี้เลยก็ถือว่าเป็นความเชื่อไปนะคะ
อย่างน้อยก็เป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่อย่างน้อยถ้าเราเลี้ยงมันเนี่ย
ถ้าให้มันเกิดมาก็อยากให้มันสมบูรณ์อะเนาะ